มาว่ากันด้วยเรื่องของการทำมาหากินของพ่อค้าแม่ค้าบางพวกบางกลุ่ม
ที่ชอบเห็นว่านักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเนี่ยคือเหยื่ออันโอชะ
คือพอเห็นนี่ต้องโอ้โหขูดรีดเขาคิดราคาเขาแพงนะครับ
ท่านต้องตระหนักไว้นะครับว่าบางทีเห็นเหมือนกับว่าเขาทำเหมือนไม่รู้เรื่อง
ยอมเขาไปโพสต์ไปต่อว่าประเทศไทยนะ ถูกต้องนะครับ เราเสียชื่อนะ
มีกรณีล่าสุดเกิดขึ้นเนี่ยก็คือมีชาวมาเลเซียนะฮะเป็นนักท่องเที่ยวมาเลเซียที่เขาเชื้อสายจีนนะครับ
เดินทางมาที่ประเทศไทยแล้วก็ไปกราบสักการะสารพระพรมที่สี่แยกราชประสงค์นะฮะ
ซึ่งคนก็ไปเยอะชาวต่างชาติไปเยอะนะครับเขาก็โพสต์เรื่องราวบอกว่า
มาไหว้สารพระพรมที่สี่แยกรัชประสงค์ของไทยเนี่ยแล้วก็ถูกแม่ค้าชวนให้ซื้อทูบเทียนและดอกไม้
เพื่อนำไปไหว้สารพระพรม ถามราคาแม่ค้าบอกว่าราคาชุดละเก้าร้อยบาท ค่ะ
มากับเพื่อนมากันสองคนนะฮะรวมแล้วสองคนซื้อทูบเทียนดอกไม้ไหว้พันแปดร้อยบาท
เสร็จแล้วเนี่ยฮะเขาไปโพสต์เป็นภาษานี่เลยนะของเขาเลยเนี่ย โพสต์แบบบอกเรื่องราวเลยนะครับ
พอไหว้เสร็จก็เอาพานไปคืนแม่ค้า แม่ค้าก็ส่งกรงนกมาให้ เธอบอกว่าเธอก็ถามราคา
แต่แม่ค้าไม่ตอบ ทั้งสองคนก็เข้าใจว่าเออสงสัยนกนี่คงรวมกับเงินที่จ่ายค่าทูบเทียนดอกไม้ไปแล้วมั้ง
ก็รับมาแล้วก็ปล่อยนกปล่อยนกเสร็จ แม่ค้ายื่นให้อีกกรงหนึ่ง บอกว่าที่ปล่อยเนี่ย คือคนละกรงเนี่ยปล่อยไปแล้วนะ แม่ค้ายื่นให้อีกคนละกรง บอกว่าที่ปล่อยเนี่ย ค่ะ
มันต้องปล่อยอีกทิศหนึ่งด้วย อ๋อ มันคนละทิศกัน อืม แต่ไม่บอกราคาไง ใช่นะ
ก็ไม่บอกเขาก็นึกว่ารวมกับค่าเก้าร้อยบาททูบเทียนดอกไม้อะไรไปแล้วไงคนละเก้าร้อยบาท
ก็ตกลงแล้วปล่อยไปคนละสองกรง มากันสองคนก็สี่กรง แม่ค้าพอปล่อยนกเสร็จคิดเงินค่านกกรงละ หนึ่งพันสองร้อย บาท

แล้วนกสี่กรงสี่พันแปดร้อยบาทบวกกับค่าทูบเทียนดอกไม้อีกพันแปดร้อยบาท
คนไหว้พระพรมเอราวันสี่แยกราชประสงค์กับปล่อยนกสองคนรวมกันหกพันหกร้อยบาท
โอ้โห สุดเลยอะ เธอบอกว่าเธอก็รู้แหละ รู้แล้วว่าถูกโกงราคา ค่ะ
รู้ว่าถูกเอาเปรียบแน่แต่จ่ายเงินให้ไปนะไม่อยากมีปัญหาไม่อยากวุ่นวายนะครับ
แต่ถ่ายรูปเอาไว้ถ่ายรูปแม่ค้าคนนั้นเลยแล้วก็เอาไปโพสต์ลงในเฟซบุ๊ก
ทีนี้ก็เป็นเรื่องเป็นราวสิใช่ไหมเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับ
คนมาแสดงความคิดเห็นมาแชร์กันเยอะว่าโอ้โหแม่ค้าในประเทศไทยทำไมมีพฤติกรรมแบบนี้นะครับ
ทำให้ภาพลักษณ์ของไทยเนี่ยเสื่อมเสียมากเราเมืองท่องเที่ยวด้วยนะครับ
ก็ตกลงครับวันนี้พันตำรวจเอกอัครวุฒิธานีรัฐภูมิกับการสพลุมพินีเจ้าของท้องที่นะครับ
ไปกับตำรวจท่องเที่ยวแล้วก็เจ้าหน้าที่เทศกิจของเขตปฐุมวันนะฮะ
นำกำลังไปตรวจสอบบริเวณสารพระพรมสี่แยกราชประสงค์นะครับ
แล้วก็ไปเจอนะครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นเนี่ย
ทางนักข่าวก็ถามว่าเออมันเกิดขึ้นแบบไหนอะไรยังไง
เพราะวันนี้หลังจากมีเรื่องเขาก็ไปตรวจสอบว่ายังมีคนที่มาเอารัฐเอาเปรียบ
บรรดาผู้ที่เข้ามากราบไหว้สารพระพรมไหม
ท่านภูมิกับการสอนอลุมพินีบอกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นตามที่เล่าเมื่อสักครู่นี้
เกิดขึ้นเมื่อวันที่สองตุลาคมที่ผ่านมาประมาณสิบเจ็ดนาฬิกานะครับ
และล่าสุดเมื่อวานนี้ตำรวจกับเทศกิจมาจับกลุ่ม กลุ่มที่ขายพวงมาลัยธูปเทียนดอกไม้เครื่องไหว้แล้วก็นกราคาแพงให้กับนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียแล้วนะฮะ
มีสามคนนะครับก็คือนางสาวแก้วรัฐดานนท์อายุสามสิบเอ็ดปี
นายแป้งรัฐดานนท์อายุ ยี่สิบสี่ ปีและนางสาวแหม่ม สินสุนทรทรัพย์อายุ สามสิบสาม ปี
ทั้งหมดถูกแจ้งข้อหาดำเนินคดีก็คือเรื่องของ การมีไว้ในครอบครองซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครอง โดยไม่ได้รับอนุญาตนะ
เรื่องนี้เนี่ยก็คือนกที่เขาเอาไปให้เอาไปให้ปล่อยเนี่ยเป็นนกกระติ๊ดไง
คือเราอาจจะยังไม่ทราบว่านกกระติ๊ดเนี่ยเป็นสัตว์ป่าคุ้มครองจำพวกนกลำดับที่หกสิบสองนะ
เป็นสัตว์ป่าที่ต้องคุ้มครองแล้วใครเอามาขายหรือว่าซื้อมีโทษจำคุกไม่เกินสี่ปีปรับไม่เกิน สี่หมื่น บาท ค่ะ
มันจะคล้ายกับนกกระจาบ นกกระจอกที่จะมาใส่กรงแล้วก็ให้เราปล่อยอะแต่ความจริง แล้วเนี่ยเขาก็พยายามที่จะรณ ค่ะ อืม
กันว่าอย่าไปปล่อยเลย เพราะว่าโอ้โหถูกจับกันมาเนี่ยกว่าจะมาถึงมือเราแล้วปล่อยเนี่ยตายไปก็เยอะตอนที่ถูกขน อะไรมานะครับเนี่ยตรงเนี้ยยึดของกลางนกกระติ๊บได้สามสิบหกตัวนะครับแล้วก็ยังผิดข้อหาเกี่ยวกับเรื่องการมาหลอกลวง ค่ะ อืม
นักท่องเที่ยวอะไรด้วยนะครับ โดยตำรวจบอกว่าที่ผ่านมาการขายเครื่องสักการะบูชาที่
มีการกำหนดระเบียบไว้ชัดเจนแล้วติดป้ายราคาไว้อย่างชัดเจน
ปัญหาเกิดขึ้นก็คืออย่างกลุ่มนี้ลักลอบมาขาย
ถ้าดูจากรูปเนี่ยจะเห็นว่าภาพที่เขาถ่ายไว้ได้เนี่ย
แม่ค้ากลุ่มนี้จะอยู่รั้วรอบนอกอยู่บริเวณรอบนอกรั้วเลยนะครับ
ไม่ได้อยู่ด้านในเพราะฉะนั้นก็ไม่ได้มีการบอกราคากับนักท่องเที่ยว
ถ้าเขามาอยู่ในถูกต้องเนี่ยในพื้นที่ที่เขากำหนดเนี่ย
จะมีการ ติดราคาแล้วมีเจ้าหน้าที่คอยดูแลนะไม่ให้มีการฝ่าฝืนนะครับ
ซึ่งหลังจากนี้จะประสานเทศกิจในการเข้มงวดกวดขันให้มากขึ้น
เพื่อป้องกันไม่ให้มีเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เกิดขึ้นอีก
คุณอรพันธ์ขันทองคำนักข่าวของเราค่ะ
ก็เลยลงพื้นที่ไปนะคะที่สารพระพรมสี่แยกราชประสงค์ค่ะ
นักท่องเที่ยวเยอะนะคะก็ไปกราบไหว้ขอพรกันต่อเนื่องเลย
นักท่องเที่ยวเชื้อสายจีนเดินทางกันไปเยอะ
ไทยเพื่อมาไหว้ศาลพระพรหมโดยเฉพาะเลยนะคะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่สามแล้ว เคยมีประสบการณ์เหมือนกัน
ถูกแม่ค้าขายพวงมาลัยขายราคาสูง เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ บาท
เธอกลับไปมาเลเซียไปอ่านเจอในเน็ตราคาจริงเนี่ยห้าสิบบาทเท่านั้นเอง
จะไปหลอกเขาไม่ได้หรอกค่ะนักท่องเที่ยวเดี๋ยวนี้
เขาก็มีข้อมูลเขาหาข้อมูลอะไรกันมาก่อนอยู่แล้วนะคะ
เธอก็เลยบอกว่าเธอก็เลยไปเลือกซื้อพวงมาลัยร้านที่อยู่ในรั้วของศาลพระพรหมค่ะ อืม 贵啊，就是上次我们不清楚，就是在对面那边啊，就是对对，那个价钱很高。就是在对面那边。他就是有问我，你要小的就七十，如果要大的呢就九十。然后啊，上一次我们拜完了，我们就回去马来西亚，然后我们在 Facebook 那边看到。
เขามาหลายครั้งแล้วหาข้อมูลทางอินเทอร์เน็ตเขาก็รู้แล้วราคาเท่าไหร่อะไรยังไง
เขาก็เลยรู้ว่าทีนี้เวลาจะซื้อซื้อด้านในนะด้านในรั้วสารพระพรมนะ
ก็เป็นพ่อค้าแม่ค้าที่เขามีป้ายราคาชัดเจนมีภาษาไทยภาษาอังกฤษภาษาจีนอะไรแบบนี้นะคะ
ทีมข่าวของเราก็ไปคุยกับพ่อค้าขายพวงมาลัยและเครื่อง